ตำรวจสภ.อู่ทองที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะได้รับแจ้งว่ามีผู้ชายคนนึงบุกเข้าไปในร้านขายรถที่เป็นรถจักรยานยนต์นะคะ
แล้วเขามีกล้องวงจรปิดแล้วก็เห็นภาพว่าผู้ชายคนนี้บุกเข้าไปในร้าน
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาควบคุมตัวแต่ผู้ชายคนนี้ก็ไปหลบซ่อนตัวอยู่ในบ้าน
เอาของคว่างปลาใส่ตำรวจไม่ยอมให้ตำรวจควบคุมตัว
ปีนหนีขึ้นไปบนหลังคาเดินไปบนหลังคาไปอยู่บนป้ายร้าน
อยู่บนอย่างนั้นตำรวจต้องใช้รถกระเช้าขึ้นไปเกลี้ยกล่อมนะคะ

พยายามจะจับผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายธนวัฒน์ลิ้มทองอายุสี่สิบ หรือในโมนะคะ
ที่ห้องเช่าเลขที่หนึ่งสี่สองหกทับสี่ซอยทรัพย์ธนพัฒน์ห้าตำบลอู่ทอง
แล้วเจ้าของร้านก็เปิดดูภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็เห็นภาพผู้ชายคนนี้เลยเห็นชัดเลยว่าคือนายธนวัฒน์
ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบแต่นายธนวัฒน์ไม่ได้อยู่ที่ร้านขายรถแล้วนะคะ
ตอนที่ตำรวจไปเหมือนกับว่าหนีไปบ้านอีกหลังนึงไปอยู่ที่ห้องเช่า
ก็ไม่ยอมให้จับ ไล่ตำรวจคว่างของใส่ตำรวจ
แล้วก็หยิบอีโต้ยาวสักห้าสิบเซนติเมตรได้เอามาเป็นอาวุธ
แล้วก็บอกเลยว่าใครเข้าใกล้จะไม่รับรองความปลอดภัย แล้วก็หนีต่อ
วิ่งหนีเข้าไปในบ้านค่ะแล้วก็เอาโซ่คล้องล็อกกุญแจบ้าน
เจ้าหน้าที่ก็เกลี้ยกล่อมอยู่นานก็ไม่เป็นผล
นายธนวัฒน์ซ่อนตัวอยู่ในบ้าน แล้วก็นั่งกินข้าว
กินข้าวด้วย อ่า ใช่ แล้วก็ตะโกนไล่ตำรวจอยู่ตลอดเวลา
ตำรวจใช้ครีมตัดกุญแจพังประตูเข้าไป ไม่จบ
นายธนวัฒน์ยังไม่ยอมให้จับปีนไปบนหลังคาค่ะทีนี้
นี่ไงขึ้นบนหลังคาแล้ว ถืออิโต้อยู่ด้วยนะคะในมือ
ถ้าถ้าชั้นข้างบนนั่นคือเจ้าหน้าที่นะที่เขาพยายามจับ เนี่ยคนนี้ค่ะ
คือนายธนวัฒน์ค่ะในมือถือมีดอยู่ใช่แล้วกวัดแกว่งมีดไปมา
แล้วก็เดินไปตามหลังคาบ้านอย่างที่เห็นนะคะครับไปหยุดอยู่ที่ป้ายร้านเก้าเก้า
มอเตอร์ เจ้าหน้าที่ต้องใช้รถกระเช้าดูสิ ไปหยุดอยู่บนป้าย อืม อยู่ร้านนี้เออ
เจ้าหน้าที่ต้องขึ้นกระเช้าไปแบบไปเจรจาสี่ชั่วโมงนะที่เจ้าหน้าที่เกลี้ย
กล่อมแบบเนี้ย อ๋อมันก็เสี่ยงกับการที่เขาจะ
กระโดดลงมาใช่ไหมดูอะตรงเนี้ย เออ น่ากลัวนะ
สุดท้ายนายธนวัฒน์บอกว่าขอเจอญาติแค่สองคนเท่านั้น
เจ้าหน้าที่ก็พยายามติดต่อญาติแต่ติดต่อไม่ได้อืม
ญาติคนอื่นพยายามมาคุยก็ไม่สำเร็จ ครับ
จนเวลาล่วงเลยอะค่ะหนีมาหลายจุดอะ
เหนื่อยแล้วอะ เริ่มขอน้ำ
ก็โยนขวดน้ำโยนมีดอิโต้ตกลงมา
เจ้าหน้าที่ก็เลยล็อกตัวได้ นี่จังหวะที่ล็อกตัวนะคะ
คือต้นเหตุเนี่ยมันเกิดจากการที่นายธนวัฒน์บุกเข้าไปในร้านขายรถ
แล้วก็เหมือนกับจะไปทำร้ายร่างกายคนที่อยู่ในร้านขายรถครับ
สุดท้ายเนี่ยร้านขายรถเขามีกล้องวงจรปิด
เขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่พอเจ้าหน้าที่ไป
ธนวัฒน์ไม่ได้อยู่ที่ร้านแล้วก็หนีไปตามที่ต่างเรื่อยแบบนี้ค่ะ
ก็เลยถามเลยว่าแล้วเข้าไปในร้านขายรถตั้งแต่แรกทำไม
เดี๋ยวไปฟังคำตอบจากนายธนวัฒน์นะคะ
อยากเห็นว่าบ้านเราหรือเปล่า อืม ก็คือเขาจะเข้าไปดูโฉนดหรือไง ประมาณนั้นแหละอยากเห็น แล้วแล้วแล้วเราเนี่ยก็คือแล้ว
เมื่อคืนเราปีนเข้าไปบ้านเขาจริงไหม จริงป่ะ ผมถึงจะรอโก้มานี่ อ๋อรอโก้ใช่ไหม
ขอโทษทุกคนที่เดือดร้อนเพราะผมตำรวจต้องขึ้นกระเช้าไปคุยอยู่สี่ชั่วโมง
ต้องวิ่งไล่ที่มันหนีอยู่บนหลังคาอะไรอย่างนี้
ที่มีดอิโต้หลุดเนี่ยคือตอนที่ขอน้ำเจ้าหน้าที่เขาพยายามเครื่องขวดน้ำไปให้
อันนี้จับมือขอโทษนะคะเครื่องไปโดนมือพอดีมีดอิโต้หล่นฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปตะคุบไว้ได้ เนี่ยค่ะเขาบอกว่าที่เข้าไปในร้านขายรถจักรยานยนต์ตั้งแต่ต้นเนี่ย
อยากจะไปดูโฉนดว่ามีโฉนดที่ญาติพี่น้องเอาไปตึ้งเอาไว้กับที่ร้านขายรถหรือเปล่า
ว่าใช่โฉนดของบ้านเขาไหม ก็ปีนเข้าไปเมื่อคืนอะ อ่าแล้วไม่ขอเขาดูดีดีอะ อ่า
แอบเข้าไปอะจนเขากลัวเขาล็อกห้องแบบกลัวแจ้งตำรวจอะ เนี่ยค่ะ
อะสุดท้ายนะคะนายธนวัฒน์ก็มีบาดแผลคาดว่าไอ้แผลที่มีเนี่ยก็คือโดนมีดตัวเอง
ไอ้ที่กวัดแกว่งมีดอะก็บาดตัวเองก็โดนแจ้งข้อหาบุกรุกในยามวิการนะคะ
แล้วก็ทำเขาปั่นป่วนไปหมดตำรวจห้าสิบกว่านายนะ ที่ไประงับเหตุนี้นะ ครับอ่า